อีกที่หนึ่งก็เป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่เกิดจากน้ำลดเหมือนกันนะคะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นศิลปะใต้น้ำสวยแบบนี้แหละค่ะ
ภาพที่ว่านี้นะคะไม่ใช่ภาพวาด
แต่ว่ามันเกิดเป็นศิลปะที่มาจากธรรมชาติ
หลังจากที่สิ่งนี้จมน้ำอยู่กว่า ยี่สิบเอ็ด ปี นะคะอืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาน้ำลดก็ต่อผุดอย่างที่คุณใบตองบอกไป
เป็นรูปร่างต่างนานานะคะ
แต่ว่าที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูนี้นะคะ
มันเป็นเรื่องราวของวัดเก่าค่ะ
วัดที่อยู่ในชุมชนดั้งเดิม
ที่ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนเนี่ยนะคะ
เขาก็มีชุมชนมีหมู่บ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนที่มีน้ำไหลมาเทมาทำเป็นเขื่อนปุ๊บ

จนตอนนี้น้ำมันลดลงมาค่ะ
สิ่งที่เคยมีอยู่ในอดีตมันก็โผล่ผุดขึ้นมา
ทำให้เราได้เห็นความสวยงามต่างนานาแตกต่างกันไป
ชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมา
หรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เองก็ตาม
ก็ต่างสนอกสนใจมาแวะเวียนถ่ายรูป
เป็นจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่ต้องมาบันทึกภาพเอาไว้นะคะ
สำหรับปริมาณน้ำล่าสุดภายในพื้นที่แห่งนี้ก็คือเขื่อนลำแชะ

เหลืออยู่ที่ประมาณสามสิบแปดล้านลูกบาทเมตรนะคะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงปริมาณน้ำที่ใช้ได้จริงเนี่ยน้อยลงนะ
เพียงแค่สามสิบเอ็ดล้านลูกบาทเมตรเท่านั้น
พูดได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนลำแชะเนี่ย
ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาคือนับตั้งแต่ก่อสร้างเขื่อนนี้มากว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
รอบนี้ครั้งนี้แหละลดต่ำสุด
ก็เลยได้เห็นต่อผุดถ้ามองแง่ดีก็เป็นเรื่องของความสวยงาม
เลยได้ย้อนอดีตว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องฝากเตือนกันใช่ไหม
ค่ะในเรื่องของการใช้น้ำนะคะใช้ให้ประหยัดนะใช้เพื่อการดำรงชีพ
น้ำไว้นะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า
ภัยแรงก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะแยะเลยคุณผู้ชมแต่